ยังจำไม่เคยลืมเลือน
คอยเตือนละตัวเองเอาไว้

นั่นก็คือเราเคยนำเสนอไปข่าวหนึ่ง
เรื่องของต้นขนุนที่มันแปลก

ในของมันเนี่ยต้นมันเนี่ยนะเป็นสีแดงไง
ใช่เปลือกข้างในต้นขนุนเป็นสีแดง
ยางก็เป็นสีแดงผลก็เป็นสีแดง
มันเป็นเรื่องแปลกที่เหล่าบรรดาประชาชนแถวนั้น

เอาล่ะเจ้าต้นขนุนต้นนี้ต้องมีอะไรพิเศษ
เขาก็ไปกราบไหว้ขอพรกัน

ถูก ถูก ถูกเลย ไม่รู้ถูกรับประทานหรือว่าถูกรางวัล

ใช่น้องใบตองก็คิดแบบเดียวกัน
เพราะว่ารอบนี้มาเยอะกว่าเดิมครับ
นี่เลยที่บ้านเลขที่สองทับสิบห้าถนนประสานมิตร
ตำบลเมืองสวรรคโลกอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
ของนางสุรัชนีปริมาณหรือว่าป้าติ๋ว

นี่แหละครับแม่ขนุนทอง
ตั้งชื่อให้เรียบร้อยตั้งชื่อให้เรียบร้อยต้นขนุนต้นนี้นี่แหละครับ
ปลูกเอาไว้หลังบ้านมีสีลำต้นเป็นสีส้มเข้มแบบนี้

ชาวบ้านเขาบอกว่าไปซื้อลอตเตอรี่แล้ว
ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว
แล้วเขาบอกว่าได้เลขมาจากนี่แหละต้นขนุนต้นนี้ แม่ขุนทองแม่ขนุนทอง ใช่ได้มาจาก
แม่ขนุนทองที่เขาตั้งชื่อให้กับต้นขนุน
ต้นนี้ครับโอ้โหข่าวนี้มันก็แพร่สะพัดออกไป เท่านั้นแหละครับโอ้โหป้าติ๋วเพื่อนเพียบป้าติ๋วโอ้โหหัวกระได ไม่แห้ง ไม่ต้องกลัวความเหงาอีกแล้วเพราะว่า เพื่อนบ้านมากันเพียบแล้วบางคนเขาบอกว่ามาจาก ค่ะ ป้าติ๋วไม่เหงาอีกต่อไป ค่ะ
ต่างจังหวัดด้วย พอได้ยินข่าวที่เราอ่านไปนี่แหละ บอกว่าเนี่ยไทยรัฐทีวีนำเหนือไป เรียบร้อยเลยโอ้ โห โอ้มาไกล แค่ไหนก็จะได้มาเจอ ค่ะ อ๋อ ค่ะ เออ มาแบบพร้อมมือพร้อมสับเลยนะ อุปกรณ์ ต่าง ไปกัน เพียบเลยทีนี้แต่อย่างที่บอกไป แหละว่าคือก็มีคนหาข้อมูลมาว่านี่มันเป็นขนุนพันธุ์ หนึ่ง ที่มีชื่อ ๆ ค่ะ อืม
ว่าพันแดงสุริยาหรือบางคนเขาเรียกส้มแสงอาทิตย์อะไรประมาณนี้ ก็คือผลมันจะเป็นสีออกแดงส้ม แล้วเปลือกไม้ด้านในก็จะเป็นสีส้มๆแดงๆเหมือนกัน ครับ อ่า อะมันเป็นธรรมชาติลักษณะพันธุ์ของมัน ถูกต้อง
ใช้วิจารณญาณในการรับชม นะคะ ค่ะ ใครจะเชื่อใครจะอะไรก็แล้ว แต่เขาคุณผู้ชมครับหากเขาไม่ไปทำให้ใครเดือดร้อนอัน นี้มันก็เป็นเรื่อง ค่ะ
ของความเชื่อ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ส่วน เรื่องของตัวเลขในงวดนี้ที่เขาเห็นอะไรนั้น บอกไม่ได้หรอก เดี๋ยวจะเป็นการชี้นำไม่เอาไม่เอา ใช่ถูก อืมค่ะ เห็นอะไรอะดิฉันไม่เห็นเลย เอ้า ค่ะ
เราบอกแค่ว่ามันเป็นเรื่องแปลก
แล้วก็มีชาวบ้านเขาไปขอพรขอเลขเด็ดกันเยอะแค่นี้พอ